ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับ
ชมได้ทุกวัย เห็นบอกว่าพี่น้องคู่นี้รักกันมากเลยเหรอคะคุณแม่กิ๊ก
รักกันมาก ห่างกันไม่ได้เลย เขารัก ถ้าห่างกัน

พอดีที่บ้านมีปลากระป๋องก็ต้องเปิดปลากระป๋องให้เขากิน
เขาบอกว่าแม่ ดีลิกกับเดนิสไม่กินก็ได้

ก็อยากบอกว่าก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
เพื่อครอบครัวของเราครับ
แต้ว จ้า เห็นใจเถิดนะแต้วของพี่
ย
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย

ลูกทุ่งสู้ชีวิต

ยูของเหล่าบรรดาเด็กเพราะตอนนี้เรามีชื่อว่า
นักสู้รุ่นจิ๋ว
คนละล้านค่ะคนละหนึ่งล้านบาทค่ะฟังไม่ผิดแต่ต้องร้องให้ครบ
เพลงนะคะร้องครบเมื่อไหร่หยิบเลยหนึ่งล้านบาท
ก็แจกกันมานานแล้วแจกกันไปจนที่รู้จักกันของชาวบ้าน
ชาวช่องล้านตลาดนี่ไปไหนมาไหนนี่ช่วงเสาร์อาทิตย์เย็นนี่
โอ้โหทั้งตลาดเลยเปิดได้ยินเพลงนี้แน่นอนร้องได้ให้ล้าน
มากันแล้ว สมัยก่อนคุณป่าเวลาคนที่ตกอยู่ในสภาวะ
ลำบากไม่มีสตางค์อันดับแรกเลยจะนึกถึง

ร้องได้ให้ล้าน
เพราะว่าของเราไม่มีหมวกกันน็อก
ของเรามีแต่ความว่าถ้าคุณทำได้
เอาไปเลยไม่มีข้อผูกมัดใดทั้งสิ้น

เรานะครับในฐานะพิธีกรแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ
มีความสุขจริงทุกครั้งที่เรามาบันทึกเทปมาทำรายการนี้

เอาแล้ววันนี้เราจะสามารถช่วยเหลือใครได้บ้าง

อันนี้มันเป็นความสุขใจของคนทำงานจริง

แล้วยิ่งช่วงนี้ค่ะเป็นตอนนักสู้รุ่นจิ๋วนะคะ

แต่ละคนมีเรื่องราวที่เรียกได้ว่าประทับใจกระแทกใจ

เป็นครอบครัวของน้องคนหนึ่งค่ะ
ซึ่งในครอบครัวมีคุณแม่
มีคุณยายแล้วก็มีน้องชาย

แต่ต้องเป็นหัวเลี้ยวหัวแรงให้กับครอบครัว
บอกได้เลยว่าครอบครัวนี้เป็นอีกครอบครัวหนึ่งเลยค่ะ
ที่อยากให้คุณผู้ชมเปิดใจรับชมค่ะ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันก่อนค่ะ

ป่วยเป็นไขมันเข่าเสื่อมไต
แล้วก็ความดันครับถ้าเดินมากๆเกิดอาการ

เวลายายทำงานเหนื่อยก็สงสารครับเพราะว่าเขาเป็นหลายโรคครับ
ดิเขาเป็นเด็กเรียบร้อย ขี้สงสารคน และชอบแบบมีอะไรช่วยเหลือชาวบ้านเงี้ย
เหมือนกับใคร ทำอะไรหนักมานะแกก็จะช่วยฮิ้วช่วยอะไรทุกอย่าง
ส่งผ้าทำงานบ้านทุกอย่างค่ะ

น้องชายผมชื่อเดนิสบุโซครับ

น้องก็เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งครับ
แล้วก็ตกซ้ำชั้นครับ

ก็เสียใจที่เป็นปมด้อยของน้องตัวเองครับ

เวลาผมอ่านหนังสือไม่ออก

ทุกคนมีปมด้อยของตัวเองครับ

ช่วยให้น้องผมเรียนหนังสือเก่งขึ้น
แล้วก็อาจจะไม่เป็นปมด้อยอีกต่อไปครับ

เห็นครูบอกว่าน้องไม่มีความจำเลย

นี่ครูก็เลยบอกว่าให้พาไปหาหมอค่ะ
ตรวจว่าน้องเป็นความจำสั้น

เขาจะเก็บมาแล้วมาประกอบทำได้อย่างนั้น

อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรนาจอมเทียน

ถ้าเกิดซักตากชิ้นละห้าบาท
แต่ถ้าเกิดซักรีดชิ้นละสิบบาท
แต่ถ้าเกิดเจ็ดสิบชิ้นห้าร้อยครับ

เวลาที่บ้านผมไม่มีเงินนะครับ

เขาบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันครับ

ถ้าเกิดโชคดีก็สามสี่ห้าร้อย
แต่ถ้าโชคไม่ดีก็สามร้อยมั่ง
ก็ภูมิใจครับที่ร้องเพลงเปิดหมวกได้ครับ

เพื่อช่วยหาทุนการศึกษาทั้งบ้าน
ช่วงนี้กิจการก็ไม่ค่อยมีลูกค้ามาซักผ้า

ผมอยากได้เงินรางวัลไปให้น้องเรียนพิเศษเพิ่มเติม
แล้วก็ซ่อมแซงหลังบ้านของผม แล้วก็เป็นทุนการศึกษาครับ

เผื่อจะได้ช่วยทันว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ครับ
ก็อยากจะบอกว่ารักน้องมากเลยครับ
เป็นคนที่รักมากที่สุดครับ
พี่ก็จะหาเงินเพื่อน้องนะครับ

เมื่อครั้งที่แล้วถ้าคุณผู้ชมจำกันได้

ได้ขึ้นมาเปิดหมวกบนเวทีของเรานะคะ
เพื่อเราจะได้ดูว่าเวลาเขาไปช่วยกันทำมาหากิน
ในเด็กวัยเท่านี้เขาทำกันได้ยังไง
ซึ่งจริงแล้วถ้าครอบครัวไม่ตกอยู่ในสภาวะลำบากจริง
ก็คงจะไม่อยากให้ลูกหลานออกไปทำงาน
ออกไปตะเวนร้องเพลงเพื่อเอาเงินมาจุนเจือครอบครัว

ครอบครัวนี้เมื่อถึงตาจน
คนที่เป็นฮีโร่ในครอบครัวเลยก็คือเด็กหนุ่มตัวน้อยที่ขึ้นชื่อว่าพี่นั่นเอง
มาพบกับเขาได้เลยนะครับน้องดีริก
เป็นหลานที่สู้เพื่อยายเป็นลูกชายที่สู้เพื่อแม่
เป็นมิตรแท้ที่สู้เพื่อน้องชาย

สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ขอต้อนรับสู่ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตอย่างเป็นทางการ

จากคราวที่แล้วร้องโชว์กันไปนะครับดิริก
ครั้งที่แล้วได้ตังค์ไปเท่าไหร่นะฮะ

จากคุณผู้ชมในห้องส่งของเรานะครับ
แต่เขาก็มีจิตศรัทธานะครับ

แน่นอนวันนี้นะดิริกมากับใครบ้าง กับยายน้องแล้วก็ผมแล้วก็แม่ครับ เช่นเดิมนะคะ ครับคุณแม่กิ๊กนะครับ
น้องเดนิสและก็คุณยายอันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ถามเลย เพราะว่าเรารู้ประวัติเข้ามาแล้ว
ถ้าเขาหิวข้าวนี่เขาจะอารมณ์ไม่ดีวันนี้ทานข้าวมายัง คือน้องเดนิสเนี่ย
โอ้ทานมาเยอะมากเลยครับ ทานบะหมี่ ข้าว แล้วก็โจ๊กครับ ฮะ
โจ๊ก โกโก้สี่แก้ว แล้วก็โกโก้สี่แก้วครับ แล้วก็ขนมห่อหนึ่งครับ
นมอีกหนึ่งห่อโอเคนะไม่ไม่โมโหนะวันนี้ กินอิ่มเรียบร้อย
ครับครับผมอาหารอร่อยไหมครับคุณอร่อยครับ ชื่นใจไหม
ชื่นใจครับ เรื่องนี้ทีมงานยังมีแอบกระซิบกระซาบมาอีกนะ
น้องเดนิสเนี่ย แกเป็นคนที่เรียกว่าซึ้งในรบธรรมมาก
ทำไมฮะ บวชเนรบ่อย บวชเนรบ่อยมาก ใช่
เรียกว่าเกือบจะทุกทุกปิดเทอมเลยแสดงว่าชอบในการนั่งสมาธิและสวดมนต์
ไม่ได้ของฟรี
ไปบวชตอนปิดเทอมเหรอคะคุณยาย ทุกปิดเทอมเหรอคะ ค่ะ ทุกปิดเทอมค่ะ
ล่าสุดไปบวชมาเมื่อไหร่คะ บวชเมื่อปิดเทอมที่แล้วนะคะ
ปิดเทอมที่แล้วก็ไปบวชอยู่กี่เดือนคุณยาย บวชแค่โรงเรียนปิดเทอมก็ครึ่งเดือนมั้ง
ไม่คิดถึงพี่ดิริกเหรอ บางครั้งก็มาหา
บางทีคุณแม่กับคุณยายพี่เดริกก็มาเยี่ยมปิดเทอมก็ไปบวชใช่ไหมครับ

การไปบวชนอกจากเราจะได้ทานอิ่มแล้วอันนั้นมันเป็นผลประโยชน์ ที่หลัง
แต่ว่าสิ่งที่เราจะได้จริงพระท่านก็สอนอะไรมาถูกไหม

ความเป็นระเบียบวินัยแต่จริงแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ
บวชเนรก็ยังไม่ค่อยเข้มงวดเท่าไหร่ก็อาจจะมีตอนเย็นนะเด็กหิว
บางทีพระท่านก็ปล่อยให้ทานได้บ้างแต่ว่าถ้าเป็นบวชพระแล้วไม่ได้ละ
เห็นน้องไปบวชอยากไปบวชกับน้องไหม?

เพราะว่าถ้าไปแล้วไม่มีคนช่วยงานคุณแม่แน่เลยใช่ไหม

เห็นบอกว่านอกจากช่วยคุณแม่ซักผ้ารีดผ้าแล้วเนี่ยเรื่องเปิดหมวกก็เป็นอีกหนึ่งทางเลย
เรียกว่าสร้างรายได้รายวันที่ทำให้เราได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องใช่ไหมลูก

ไม่ทุกวันครับไปเสาร์อาทิตย์ครับ

บอกว่าเวลาไปร้องเพลงเปิดหมวกเนี่ยน้องไปด้วยเดนิสไปด้วย
แต่เขาจะมีปัญหาเวลาเขาร้องเพลงไม่ได้เนี่ยเขาจะเป็นยังไงอาการเขาเป็นไง
โอ้โหโมโหแล้วก็โวยวายแล้วก็ร้องไห้กลางตลาดเลยครับ

ครับแต่เขาอายครับเขาก็เลยร้องไห้ครับ
แล้วเวลาน้องร้องไห้แบบโยเยเนี่ยแล้วเราทำไง
แล้วก็ร้องเพลงต่อให้คุณยายปลอบใจให้ครับ
คนมองไหมคุณยายอันเวลาเขาโยเยอะ
คนก็มองแต่ได้ตังค์ดีนะ คนเขาสงสารมากกว่า
เขาก็ดูเออแปลกดีมาร้องไห้โชว์ในตลาด
ทีนี้คุณยายอันก็เลยเปิดเพลงที่ร้องไม่ได้อย่างเดียวเลยใช่ไหม

เห็นบอกว่าถึงจะเป็นการทำงานแต่ก็มีความสุขเวลาเปิดหมวกมีความสุขตรงไหนครับ
ก็ตรงที่ว่าเวลาเราร้องเพลงให้คนอื่นได้ฟังอย่างนี้ครับ
เราก็มีความสุขเขาก็มีความสุขอย่างนี้ครับ
เวลาเขาเอาตังค์มาหย่อนให้เราเนี่ยเขายืนฟังนานไหมหรือเขาผ่านไปเลย
ก็บางแล้วแต่คนครับบางคนก็ยืนฟังบางคนก็เดินผ่านไปเลยครับ ครับ
เห็นบอกว่าดิริกเนี่ยเป็นห่วงน้องมากเป็นห่วงอะไรน้องบ้างครับ
เรื่องการเรียนหนังสือครับพอน้องเรียนไม่เก่งครับแล้วก็โดนเพื่อนล้อครับ
เวลาเพื่อนล้อเราปลอบน้องว่าไงบ้าง?
ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าทุกคนแถวนั้นก็ต่างมีปมด้อยกันหมด
พ่อแม่ทิ้งอะไรอย่างนี้ครับ
คุณป่าการที่เรามีครอบครัวแบบไม่ครบ ถือว่าเป็นปมด้อยที่ยิ่งใหญ่ไหมคะ
ไม่มีปัญหานะครับมันอยู่ที่แต่ละบ้านมากกว่า
บ้านก็ขาดคุณพ่อบางบ้านก็ขาดคุณแม่
ทีนี้มันก็อยู่ที่ตัวของเราว่าเราจะเลือกที่จะอยู่แบบไหน
เราจะเลือกที่จะอยู่แบบไม่มีปัญหาก็ได้เลือกอยู่แบบไม่มีปมด้อยก็ได้
เพราะว่าทุกคนมันก็มีปัญหามีปมด้อยกันทั้งนั้นนะครับ
ในช่วงเด็กเนี่ยบางทีก็คิดโน่นคิดนี่แต่เดนิสกับดีเรกเนี่ยโชคดีที่เป็นพี่น้องกัน
แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันในกันได้ปลอบใจน้องอยู่โรงเรียนเดียวกัน
อยู่คนละโรงเรียนครับครับ อยู่คนละโรงเรียน นะ
ทีนี้เห็นบอกว่ามีคำปลอบใจคำหนึ่งของพี่ที่จำขึ้นใจได้มากเลย

วันนี้อยากให้เดนิสอวยพรพี่ชายสักนิดนึงอยากจะบอกอะไรพี่ชายเราบ้าง
ดิเรกดินิดรักดิเรกมากเลย รักมากๆดิเรกสู้
สิ่งที่เขาพูดวันนี้เคยได้ยินมาก่อนไหม

นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษหลังจากฟังน้องแล้วได้กำลังใจไหมครับ

งั้นเรามาเริ่มเกมการแข่งขันกันไหม มา ครับ

วันนี้ก็เต็มที่นะครับวันนี้เริ่มแข่งขันกันจริงจังแล้วนะครับ
ต้องการเงินที่เอาไปให้น้องชายเรียนพิเศษนะครับ
ก็จะได้ไม่ต้องตกซ้ำชั้นกันอีก
ก็มีรายการของเรานะครับที่พร้อมที่จะช่วย
วันนี้น้องดิริกสมัครมาได้คัดเลือกมาเป็น
นักสู้รุ่นจิ๋ววันนี้แล้ว
ต้องสอบถามกันก่อนนะครับว่ามารายการของเราแล้วต้องการเงินทุน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

๖หมื่นบาทครับ
หมื่นบาทนี้เอาไปทำอะไรบ้างครับดิริก
เอาไปให้น้องเรียนพิเศษแล้วก็เป็นทุนการศึกษา
แล้วก็ใช้หนี้นอกระบบให้คุณยายครับ

เอาละเป้าหมายหกหมื่นบาทนะครับ
ร้องเพลงให้เราฟังสี่เพลงเท่านั้นเอง
มีตัวช่วยให้สามตัวช่วยตลอดทั้งการแข่งขันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทมาครับ
จบลงไปแล้วนะครับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
เพลงนี้ต้องสู้นะครับต้องร้องอย่างเดียว
เป็นเพลงแรกยังไม่มีเงินเก็บแต่สามารถใช้ตัวช่วยได้นะครับ
เป็นไงครับเพลงแรกสำหรับรายการของเรา
ก็เคยได้ยินคนอื่นร้องอยู่ครับ

พอจะรู้ไหมว่าชื่อเพลงอะไรครับ

จ๋าถ้าจะต้องร้องในความสามารถของเราคิดว่าร้องได้ไหม

พี่เป๊กว่าเดริกมีแผนการมาแล้วล่ะ
ตึกตองดูให้ดีเกมนี้เป็นของน้อง
เหมือนกับครอบครัวที่นั่งอยู่ตรงหน้าก็เป็นครอบครัวน้อง
เอาเงินกลับไปช่วยครอบครัวให้ได้มากที่สุดกับเกมเกมนี้ครับ

แต่ว่าตัวช่วยสามารถใช้ได้เลยนะครับ

ตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

คุณแม่คะไม่ใช้ก็คือจะเริ่มเกมเลยโดยที่ร้องทันที
ถ้าร้องผิดในเพลงนี้กลับบ้านทันทีนะคะ

อยากให้คุณแม่อวยพรน้องสักนิดนึงค่ะ

เอาละครับมาเริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับ
ที่เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

แต้ว จ้า เห็นใจเถิดนะแต้วของพี่
พี่หลงรักแต๋วมานาน

คนดีแต๋วไม่ปราณีพี่บ้างหรือไร
แต้วเอ๋ย
ก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล
เดี๋ยวนี้แต๋วจากไปไกล
ทิ้งพี่ให้โศกอะไร
แต้วไปอยู่ไหนไม่บอกพี่เลย
พี่หลงรักแต๋วมานาน
เห็นใจพี่เธอตาหวาน
อย่าทรมานด้วยการใช้ มา
กลับมาเถิดนะที่รัก
อย่าช้านักสิสามเชย
แต๋วเอ๋ยเห็นใจหน่อยสิ
แต้ว จ้า กลับคืนบ้านนาเถิดนะขวัญพี่
แต้วผิดพี่ให้อภัย
ถึงใครเขาไม่ปราณีกลับเถิดคนดี
พี่ยังต้องการ
ร้องได้ให้ล้าน

ลูกทุ่งสู้ชีวิต